จะไม่ตีความคำถามพ่วงประชามติเกินไปกว่า
ลายลักษณอักษรที่มีการขอไว้กับประชาชน
ในการทำประชามติช่วงที่ผ่านมา
แต่ว่าตอนนี้หลายคนเริ่มสงสัยแล้วว่า
ทำไมสมาชิกของสรชบางส่วน
ต้องการจะให้สวที่มาจากการเลือกโดยอ้อมจากคอสช.
สามารถเสนอชื่อของนายกรัฐมนตรีได้

ทำไมต้องมีการเร่งขยายความเรื่องของคำถามพ่วงประชามติ
ฟังการวิเคราะห์พร้อมกันจากตลบม่านการเมืองครับ

ก็เท่าที่รับทราบกันรู้กันเนี่ย
คำถามพ่วงที่ ให้ประชาชนลงประชามติเนี่ยนะครับว่า

คำถามนั้นก็คือว่าให้
คือให้สวเนี่ยฮะสมาชิกรัฐสภาเนี่ย
ได้สิทธิ์เลือกนายกรรมตรีได้

แล้วก็ท่านจะเขียนในรัฐมนูลเนี่ยนะครับ
ก็เขียนได้หนึ่งมาตรา

สวเนี่ยได้แต่เลือกนายกแล้วเนี่ยนะครับ

ได้นายกยังไม่ถูกใจเนี่ยนะครับ

เมื่อเขาสามารถที่จะ

ก็เป็นแนวคิดอีกอันหนึ่งนะฮะ

ตอนนี้มันขยายความไปมากกว่านั้นอีกนะครับ

ถ้านายมตีเนี่ยนะฮะ

อาจจะถูกเปิดอภิปรายไม่วางใจ
แก้ไขกฎหมายอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้

สว อุตส่าห์เลือกนายกมาแล้วทำไมจะรักษาให้นายกอยู่ด้วยไม่ได้อะไรเงี้ย นะครับ ค่ะ
อยากให้อาทรวิเคราะห์หน่อยค่ะทำไมสนชถึงอยากจะให้สวชุดใหม่เนี่ย
คน มีส่วนในการเสนอชื่อนายกด้วยมันมีอะไร
ครับ มันก็แล้วแต่จิตแต่ใจกันนะนะ ค่ะ
ก็คงอยากจะมีส่วนร่วมมากขึ้น
แต่ผมคิดว่า เนื้อสิ่งอื่นใดเนี่ย
เราต้องเคารพมติของประชาชนนะฮะ

ก็อย่าไปตีความให้มันเกินขยายให้มันกว้าง
คือไม่อยากใช้คำว่าศรีถนนชัยนะครับ

ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวครับ
ร่างรัฐมนูลที่แก้ไขหลังประชามติเนี่ย
มันต้องไปที่สารลำนูนอยู่แล้วครับ

ในที่สุดไปเสด็จน้ำที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ

ก็ผมคิดว่า ฟังตอนนี้ก็ดูเป็นสีสันไป

แต่ว่ามันชักได้กลิ่นนะครับ

ถึง เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นสวสอง
แต่งตั้งแล้วก็มามีส่วนร่วมตามคำถามพ่วงเนี่ยนะ

ผมอยากได้ ผมอยากได้กลิ่นสะอาดสะอาดอะ ค่ะ

เพราะว่าเราก็ผ่านการเมืองน้ำเน่ากันมาเยอะแล้วนะครับ

อันนี้มาถึงที่คุณประโมทว่านายกคนนอกอะไรเนี่ย
ผมว่าผมเห็นด้วยที่นายกประยุทธ์เนี่ย
ไม่ออกทางหนึ่งทางใด
แล้วก็เพื่อการบริหารราชการแผ่นดิน
ไม่ให้ข้ารายการเนี่ย คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็มาอยู่ในอำนาจแล้วก็
พวกเกียร์ว่างมันก็เยอะ ใช่ไหมครับ อืม
คราวนี้ก่อนจะถึงนายกคนนอกหรือไม่เนี่ย
ผมให้ความสำคัญระหว่างนี้ไปเนี่ยจนถึงเลือกตั้งได้รัฐบาลใหม่เนี่ย
ผมว่าตรงนี้จะเป็นตัวชี้ขาดสำคัญ
นายกคนนอกจะมาได้ง่าย หรือมายาก
มันอยู่ที่ผลงานนะฮะ มันอยู่ที่ผลงาน
จะตีตัวยาวไปโดยที่เรียกว่าได้คำถามพ่วงมาแล้วเหิมเกลิม
ย่ามใจไม่ต้องทำอะไร อย่าลืมนะครับ
ตอนเลือกตั้งนั้นถ้าประชาชนเนี่ยเขาเบื่อลุงตู่
ทำงานเป๋ไปเป๋มาไงหรือหมู่คณะลุงตู่เนี่ย
พวกลุงตู่เนี่ยไม่น่าไว้วางใจนะ
ผลการเลือกตั้งสอสอซึ่งเราถือว่าสอสอเป็นตัวแทนของประชาชน
เป็นหัวใจของระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ต้องเป็นตัวนำ
พวกแต่งตั้งนะฮะถึง
ถึงตอนนั้นเนี่ย ผลเลือกตั้งสสที่จะมาสนับสนุน
นายกลุงตู่เนี่ยอย่าอย่าคิดว่ามันมันมันจะได้บรรยากาศอย่างทุกวันนี้นะ
ผมว่ามันจะชักใบให้เรือเสียก่อนไป
ความพยายามดิ้นรนของคนเพียงบางกลุ่ม
เพื่อที่จะต้องการที่จะอยากเข้าไปมีส่วน
แน่นอนนะครับคือสว บางส่วนนะผม
ไม่อยากจะกล่าวไปถึงสวทั้งสภาโดยภาพรวม
แต่ว่าคนที่ออกมากระโดดโลดเต้นมา พ่นวาจาด้วยเรื่องนี้
เรียกร้องได้คืบจะเอาศอกนะครับ
คำถามพ่วง ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ได้รับฉันธานุมัติจากประชาชนว่าเอาไปพ่วงได้

ไม่ใช่พ่วงเกินเลยไปมากกว่านั้น

คุณก็ตั้งคำถามที่ให้มันเป็นไปตามความประสงค์ของคุณตั้งแต่แรกสิ
แต่นี่เขียนคลุมว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการให้รัฐสภา

ก็คนบอกเห็นด้วยก็เอาไป
เอาไปแล้วแต่กรรมวิธีในการเลือกเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง
มันเป็นไปตามกลไกขั้นตอนในรัฐมนูล
ในบทจริงและบทเฉพาะการที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเขาวางไว้ ค่ะ
คนที่จะสามารถ ทำความจริงเรื่องนี้ให้ปรากฏได้มีอยู่สองชุด
ข้อเสนอของสวเนี่ยคุณไม่ต้องเสนออะไรแล้ว
คุณเสนอคำถามพ่วงแล้วประชาชนโอเคแล้ว
คุณหมดหน้าที่แล้ว คุณไม่ต้องมาออกความเห็นแล้ว
แต่บางทีบางทีคำนิยามความหมายที่มันยังกว้างๆอยู่
มีเป็นหน้าที่ของท่านประธานมีชัย กับคณะกรรมการคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ที่จะนำสิ่งที่ประชาชนมอบให้ไปบรรจุ
แต่พออาจารย์มีชัยมาถามอยากถามสนชเองชัดๆ ก็เลยมีการเสนอ
ก็เสนอแล้วมันก็ชักใบให้เรือเสียไปอย่างโน้นไปอย่างนี้
ความจริงความหมายมันก็น่าจะ ปุถุชนเนี่ยมันก็น่าจะดูรู้อยู่แล้วว่าประชาชนเขาให้อะไร
คุณกำลังแอบอ้างไปเอาสิ่งที่เกินกว่าประชาชนให้
ฉะนั้นอาจารย์มีชัยก็ควรจะต้องเขียนรัฐธรรมนูญตามตามตัวหนังสือที่ประชาชนอนุมัติไป
ถ้าหากว่าเกิดปรากฏการณ์ใหม่ เช่นสนชกับกรทสมคบกันกระทำการอันไม่ควร
ยังมีสารรัฐธรรมนูลพึ่งได้ ผมหวังไว้อย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่าศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้แหละที่เป็นอยู่นี่แหละที่ได้จัดการคลี่คลายบรรยากาศจนเกิดภาวะช่องว่างที่ว่ารัฐบาลที่แล้วนะครับ
บรรยากาศเหล่านี้เนี่ย เป็นบรรยากาศที่กำลังจะเดินกันไปด้วยดีไม่น่าจะมากวนน้ำให้คุณนะครับ
เพราะว่าเราก็ดูรู้อยู่ว่าถ้าปล่อยไปตามกระบวนการธรรมชาติเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่ผลคนก็คิดว่าเลือกตั้งแล้วมันคือประชาธิปไตยเท่านั้นจบมันไม่ใช่
การใช้เงินการซื้อเสียงการอะไรมันไม่มีทางจะขจัดให้หายไปได้ในสังคมไทย เพราะฉะนั้นผลการเลือกตั้งก็เป็นเรื่องหนึ่ง ค่ะ
และการที่มีคนคิดที่จะเอาหลายองค์ประกอบมารวมกันเพื่อให้รัฐบาลที่ดี ก็เป็นสิ่งที่น่าทำ
ถ้าโดยปกติทั่วไปเนี่ยนะ ไอ้ผู้ร่วมโหวตเนี่ย คือสวสองร้อยห้าสิบมันก็ควรที่จะมีสิทธิ์ ในการเสนอชื่อด้วย เ พราะเขาเป็นคนตัดสิน ค่ะ ใช่ อะ ฮะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าในเงื่อนไขปัจจุบันเนี่ย ไอ้คำถามพ่วงที่ ที่ประชาชนเขาเห็นชอบเนี่ยนะ มันก็ไม่ได้บอก ไม่ได้กำหนดไว้ชัดเจนนะนะ
ทีนี้ก็ อะไรอะ มันก็จะทำให้เกิดปัญหา อย่าลืมนะเนี่ยเราเสียงระเบิดเพิ่งคลายไปนะ แล้วก็มีผลกระทบ เรื่องนี้มันจะเป็นระเบิดลูกที่สอง มันจะเกิดเสียงค้าน อืม

เขารู้สึกว่าเอ๊ะ เขาก็ยอมแล้วนะประชามติที่ผ่านมาเนี่ยแล้ววันนี้พวกคุณจะมาเล่นอะไรกันอีก นะ ค่ะอืม
จริงแล้วเนี่ย ทางที่ดีเนี่ยนายก ควรที่จะกระซิบคนที่รับผิดชอบเฮ้ยหยุดดีกว่า นะ ให้ผมทำงานให้ผมช่วยประเทศดีกว่า นะเพราะไอ้นี่รับรองเลย ค่ะ
ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะเขาจะเลือกคุณเนี่ย คุณก็ให้สสเสนอได้
อันนี้เนี่ยอยากให้ช่วยกันคิดในในหมู่ที่ผู้มีอำนาจหรือความรับผิดชอบทั้งหลายเนี่ย
ที่จะต้องแก้ไขระเบิดจับคนร้ายมาให้ได้ดิ
สองก็ไอ้การปัญหาต่างๆโดยเฉพาะ ดุลอำนาจสำคัญของ ของนายกตู่เนี่ย
ถ้าหากจะเป็นนายกอีกทีเนี่ยคุณจะต้องทำอะไร ใช่ไหมเพราะไอ้ที่ผ่านมาเราก็เห็นอยู่แล้วว่าไอ้อือฮึ อะไรติด
อำนาจมันยังเป็นแบบไม่ค่อยชัดเจน เกิดทวงดุลแล้วมันก็นำไปสู่ปัญหาในการบริหารประเทศในหลาย ๆ จุดเนี่ย ค่ะ
ฉะนั้นเร่งทำงานเร่งอะไรนี่ดีกว่า บรรยากาศการเมืองก็จะดีขึ้น
ในสภาวะแบบนี้เนี่ยท่านนายกเองก็บอกแล้วว่าไม่ต้องมาห่วงอะไรหรอก
ถ้าได้คนดี ถ้าได้คนดีสักอย่างโอเค ทุกอย่างก็ก็น่าจะเดินไปได้ด้วยดี อืม
แล้วคนดีจะมาจากไหนก็ไม่สำคัญ ขอให้ได้คนดี อย่างนี้โอเคได้ไหมคะ ก็ดีครับ
คนดีได้คนดีมันก็โอเคอยู่แล้ว แต่ใครจะเป็นคนกำหนดว่าไอ้คนดีแบบไหน
เพราะแสดงว่าลุงตู่แกก็รู้ว่าใครคนดี
มันเป็นหัวใจของระบอบประชาธิปไตย ถ้าแน่ใจว่าดีจริง
นะก็เสนอตัวไปให้ประชาชนเขาเลือก
คุณอย่าสะเอะมาตีเสมอ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งซึ่ง เขาก็บอกนี่นะมากับการเลือกตั้งโดยอ้อมๆเหมือนกัน นะ ค่ะ แต่งตั้ง ครับแต่งตั้ง ไงไง ก็แต่งตั้งครับ เราต้องเอาเลือก แต่งตั้งแต่งตั้ง
เป็นตัวนำครับเขาให้คุณร่วมโหวตนี่ก็ดีแล้ว นะครับ ผมว่า ประชามติที่ผ่านมาเนี่ย มันได้อะไรหลายๆอย่าง
อย่างหนึ่งก็คือมีเจตนารมณ์ของประชาชนที่ชัดเจนเลยว่า
ฟอกเลือดกันมั่งถ่ายเลือดกันซะบ้าง นะฮะ
บรรดานักการเมืองพรรคการเมืองอะไรเนี่ย ระยะก่อนจะไปเลือกตั้งเนี่ย ค่ะ
สมควรจะไป มีสมาธิ ทำกันตรงนั้นดีกว่ายกเครื่องกันใหม่ นะฮะ
ไม่ใช่ว่าเละตุ้มเป๊ะตะลุมบอลกันแบบเน่าคลุ้งกันไป แบบเดิมๆ ถ้า ค่ะ อืม
ทั้งที่รัฐมนูลเนี่ยกำหนดกติกาใหม่เข้มงวด ให้ความเคารพประชาชนนะฮะ
เพราะว่าประชาชนเนี่ยมีมติออกมาแล้วปฏิบัติให้เห็นกันบ้าง ค่ะ
ผม คิดว่าอย่างนั้น สุดท้ายแล้วคาดคาดหวังกับอาจารย์มีชัยแค่ไหนคะ ก็ ผมก็หวังเพราะผมเชื่อ
อาจารย์มีชัยเชื่อมืออยู่แล้วว่าในเรื่องกฎหมาย มหาชนแบบนี้
ไม่มีใครเก่งกว่าอาจารย์มีชัยนะฮะอาจารย์มีชัยทำไปเถอะครับ
บรรจุ สิ่งที่ประชาชนให้ฉันทามติมาในทางที่คิดว่าดี นะครับ
แล้วก็ถูกต้องไม่ไม่เกินเลยไปจากขอบเขต สารรัฐธรรมนูญก็จะผ่านเรื่องนี้
หน้าที่สำคัญของอาจารย์มีชัยเนี่ยไม่ใช่อยู่ตรงแก้ตรงนี้ด้วย
อยู่ที่กฎหมายลูกโดยเฉพาะกฎหมายเลือกตั้งกฎหมายพรรคการเมือง
พวกนี้ทำออกมาให้เสร็จนะฮะแล้วขอให้วางกรอบตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดที่คิดไว้
สกัดกั้นไม่ให้คนไม่ดีผ่านการเลือกตั้งเข้ามาได้ ปัญหาตรงที่ว่า
ยอมรับที่พี่สุนทรพูดว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งนั่นแหละ
คือตัวแทนที่แท้จริงของประชาชน แต่ถ้าระบบการเลือกตั้งของยังเป็นแบบเดิมๆของไทยเนี่ย
มันล้มละลายทางความศรัทธามาอย่างสิ้นเชิงเลย เลือกตั้งทีไรมีการซื้อเสียงมีการกลั่นแกล้ง
มีการอะไรกันสารพัดพอชนะแล้วก็เป็นผู้แทนประชาชนจัง
ที่ไม่ใช่การเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมอย่างที่เราต้องการ เมื่อไหร่ที่มีการตีกรอบแล้วให้ในการเลือกตั้งที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เมื่อนั้นแหละ ผู้ที่มาจากประชาชนที่เป็นสสจะมีคุณค่าควรแก่การนับถือควรแก่การเชื่อถือ
แต่เท่าที่ผ่านมา ผมขอบอกว่าผมยังไม่เชื่อมือ ไม่เชื่อถือพวกนี้เลยครับ มันถึงวิกฤตไง
กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนเขาก็ไม่โง่นะในการเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
เขาก็ตื่นตัวกันทางการเมืองอะนะ เพียงแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ย
ถ้านายกตู่เนี่ยคิดอยากเป็นนายกอีกครั้งเนี่ย มองไอ้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ย อืม
ให้ชัด ดูคนให้ดี เพราะพวกที่หวังดีหรือหวังร้ายนะ อย่างไอ้ อือฮึ
ไอ้ผลที่จะตั้งพรรคใหม่คนหนึ่งก็โอ้ยสนับสนุนเต็มที่
คนคนตกหนักที่จะตอบคำถามก็คือตัว ตัว พลเอก ประยุทธ์นะ ท่านนายกเองค่ะ
หรือแม้กระทั่งไอ้สนชที่จะ เสนอไอ้เนี่ย มันจริงๆแล้ว
ถ้าเรามองในรูปการที่เป็นจริงเนี่ย สสก็เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ได้
ไม่จำเป็นเลยแต่ถามว่าพรุ่งนี้ทำไมทำไมต้องมาทำให้มัน
เอ๊ะทำไม อ่าฮะ เออให้มันยุ่งเนี่ย ก็เพื่อจะได้แสดงตัวตนว่า
ผมเนี่ยพวกท่าน เนี่ย เออ ใช่ ไอ้พวกนี้มันเป็น พวกดาวเคราะห์ไม่มีแสงด้วยตัวเอง ต้องมาโหนพลเอก
ประยุทธ์มันถึงอยู่ได้ในสังคม เขาบอกว่ากติกาเนี่ยนะครับ
กติกาเนี่ยมันมีขึ้นมาอยู่แล้วนะ คุณไม่ต้องไปเขียนเพิ่ม ค่ะ
ไม่ต้องไปอะไรเพิ่มถ้ามันไม่ดีจริงหรือมันใช้ไม่ได้จริงเนี่ยนะครับ
ผู้พลเอกนายท่านนายกเนี่ยก็มีอำนาจอยู่แล้ว
แก้ไขกติกาให้มันที่ดีกว่าเดิมก็ได้อีกนะครับ
ไม่ต้องไปโอ้โหหยิบไปนู่นหยิบไปนี่
พูดกันไม่จบสิ้นสักทีนึงอะไรอย่างนี้นะครับ
ผมอยากเรียกว่าที่เล่นกันอยู่ตรงนี้
นะฮะ ต้องการตีตั๋ว สองร้อยห้าสิบ สวไว้ล่วงหน้า
เวลาที่สุดท้าย